ไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมาหน่อย
ที่ว่านุ่งชุดไทยแบบนุ่งสิ้นนะคะ
แห่ซื้อเสื้อผ้าตามรอยน้องลิซ่า
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหคนรุ่นใหม่ใส่ใจ
แบบเรื่องของวัฒนธรรมมากขึ้นไปดูกันค่ะ
มาดูดีกว่าร้านนี้ร้านอุ้มรัก

ตั้งอยู่ที่ตลาดแม่กิมเฮง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ร้านเนี่ยมีผ้าไทยหลายรูปแบบให้เลือก
มีทั้งผ้าไหมผ้าไฟล์นะคะ
แล้วก็มีผ้าที่มาจากตลาดผ้านาขาด้วย
เป็นผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคน

แล้วก็เอามาทอแล้วก็ตัดเป็นชุดผ้าไทย
รวมถึงตัดเป็นผ้าสิ้นแบบน้องลิซ่าเลยก็มีเหมือนกัน
คุณภูลสวัสดิ์ชัยเทศนะคะเจ้าของร้านอุ้มรักบอกว่า
ผ้าไทยที่ทางร้านขายเนี่ยเป็นชุดผ้าไหม
เป็นผ้าสิ้นที่ผลิตมาจากผ้าไฟล์
แล้วก็ทางร้านมีการสั่งชุดที่ผลิตจากผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโครน
หลังจากกระแสน้องลิซ่าใส่ผ้าอาขาไปไง
โอ้โหคุณค่ะฮอตฮิตจริง
คุณอรุณรัฐชิงชนะพัฒนาการจังหวัดนครราชศรีมา
บอกอย่างนี้ค่ะว่าต้องขอบคุณน้องลิซ่านะ
ที่ทำให้กระแสผ้าไทยหรือว่าผ้าถุงกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งหลังจากมีการแชร์ภาพน้องลิซ่าที่ไปเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยามา
ใส่ผ้าไทยไปเที่ยวกับเพื่อน
ประชาชนอยากจะใส่ผ้าสิ้นกันมากขึ้นเลย
มียอดจองเพิ่มมากขึ้นด้วยขายดีมากช่วงนี้
แล้วในจังหวัดนครราชศรีมาเอง
ก็มีการรณรงค์ให้ร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ยิ่งมีกระแสน้องลิซ่ายิ่งทำให้แบบสร้างการรับรู้
เป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวหรือประชาชนคนไทยเราเองเนี่ย
หันมาสวมใส่ผ้าไทยและก็นำสินค้าของเกษตรกร

เขาจะมีจุดเด่นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป
เอามาจัดแสดงเอามาจัดจำหน่ายในงาน
เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับกลุ่มชาวบ้านได้อีกด้วย

เดียวพายของเราดังทั่วประเทศแล้ว